เรื่องของความเชื่อกันไปหลากหลายแง่มุมแล้วไปหาของกินเด็ดอร่อยที่กำแพงเพชร
จะพาไปกินลูกชิ้นอารมณ์ดีอารมณ์ดียังไงติดตามกับช่วงตลอด กินตลอด กิน
เคี้ยวไปอารมณ์ดีไป ดูลูกชิ้นอารมณ์ดี ยังไงยังไงเคี้ยวไปอารมณ์ดีไป

มันอร่อยด้วยแน่นอนอยู่แล้ว
แต่ว่ามันคือลูกชิ้นผสมผสมสมุนไพร

เออไปเลยร้านนี้
บี โอ New Cafe อยู่เลขที่ สี่ทับหนึ่ง หมู่ สิบสาม ตำบลทุ่งทราย
อำเภอทรายทองวัฒนาจังหวัดกำแพงเพชรนะจ๊ะ
เจ้าของร้านคุณหนึ่งฤทัยเฮงตระกูลบอกว่า
ลูกชิ้นของฉัน ลูกชิ้นของฉัน

เขาบอกว่าลูกชิ้นผสมกัญชาของทางร้านเนี่ยนะ

แล้วก็เอ็นเนื้อจานละ๑๕๐บาทนะคะ
ทานคู่กับน้ำจิ้มสูตรเด็ดของเขาเนี่ยแล้วแกล้มกับ watercress ผักผักน้ำ เดี๋ยวนะ อ๋อนี่ไง
แบบกรอบๆสดๆมันจะแซ่บมากค่ะคุณคุณดูน้ำจิ้มเขาดิ น้ำลายเลยแล้ว watercress นี่นะคะเป็นราชิ

สารอาหารและคุณค่าทางโภชนาการ
กินกับอะไร โอ้โห

อร่อยติดใจสามารถซื้อแบบถุงแบบแพ็คขาย

ประกอบอาหารได้หลากหลายชนิดเลย
แล้วนอกจากนี้เขายังมีกาแฟวอเตอร์เครส
และวอเตอร์เครสนมสดอะ
กาแฟผสมนมสดได้หมดเลยใครอยากชิมแวะมาได้นะคะร้านจะเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่๙โมงเช้าจนถึง๒ทุ่มนะคะสามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างเลยจ้าด้านล่างจ้า
ไม่ใช่ว่าสุ่มสี่สุ่มห้าเด็ดใส่เด็ดใส่ไม่ใช่ แต่อย่างนี้ดีอยู่อย่างหนึ่งอย่างน้อยคุณบอกลูกค้านะ
ถ้าคุณจะทำผลิตภัณฑ์อะไรที่เป็นของกิน
ต้องบอกว่า บอกหน่อยบอกลูกค้าเขาหน่อยว่า
ในอาหารของคุณมีส่วนผสมของกัญชา

ไม่ใช่ว่าทุกคนจะกินกัญชาได้
เฉพาะเด็กนะต่ำกว่ายี่สิบไม่แนะนำด้วยนะคะ
อันนี้ก็คือฝากเตือนนะจริงจังนะคะ